จากผ้าขาวไร้เดียงสา สู่อาชีพขอทานเด็ก
ใครอยู่เบื้องหลัง
ติดตามการเปิดโปงขบวนการขอทานเด็กได้วันนี้ทางไทยรัฐทีวี